กรมสอบสวนคดีพิเศษลงพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ไปตรวจสอบที่ดินซึ่งเป็นของเสียเงินกู้นอกระบบรายใหญ่ที่ทลายไปก่อนหน้านี้
พบว่าเฉพาะในพื้นที่ปฐุมธานีนะคะ
มีพื้นที่ที่ดินที่ครอบครองมากกว่า ยี่สิบเก้า ไร่นะคะ
มูลค่ารวมมากกว่า สี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ
ได้เข้าพบนายสัญญาคงสมบัติ
เจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีที่สำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีสาขาธัญบุรี
เป็นการไปตรวจสอบที่ดินของนายวิชัยปั้นงาม
โดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าที่ดินที่มีชื่อของนายวิชัยในอำเภอธัญบุรี
มี สิบเจ็ด แปลง มีที่ดินที่ถือครองร่วมกับบุคคลอื่น สิบสอง แปลง
รวมทั้งหมด ยี่สิบเก้า แปลง มูลค่าประมาณ สี่สิบสอง ล้านบาทนะคะ
ส่วนใหญ่อยู่ในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี ทั้งที่มีสิ่งปลูกสร้างและเป็นที่ดินเปล่า
พร้อมทั้งจะเรียกบุคคลที่มีชื่อถือครองร่วมมาพบพนักงานสอบสวนด้วย
พันตำรวจตรีสุริยากล่าวว่าได้รับมอบหมายจากพันตำรวจเอกดุษฎีอารยวุฒิ
ประหลัดกระทรวงยุติธรรมให้ตรวจสอบที่ดินทั้งหมดของนายวิชัยทั่วประเทศ
เน้นที่ปฐุมธานีอุทัยธานีและนนทบุรีนะคะ
ซึ่งตำรวจเชื่อว่ามีการเข้าไปถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นจำนวนมาก
เพื่อทำการอายัดตามขั้นตอนต่อไป
โดยเชื่อว่ามีที่ดินมากกว่าที่ตรวจสอบพบทางเอกสารนะคะ
ซึ่งจากนี้ตำรวจก็จะเร่งทำการสอบสวนในเชิงลึกต่อไปค่ะ